มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการล่อซื้อยาเสพติด

นอนหลับปุ๋ยอย่างไร้เดียงสาร
ก็ไม่รู้ว่าพ่อของตัวเองถูกจับ
แต่ตำรวจจำเป็นต้องดำเนินคดีผู้ที่เป็นพ่อคนนี้
กำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวกรองกำกับการ

ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหกและก็ทหารนะครับ
ร่วมการปฏิบัติการขยายผลล่อซื้อยาเสพติด
เครือข่ายนักค้ายาในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
โดยขับรถตามประกบนักค้ายาที่นัดให้นำของมาส่ง
ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งถนนรัตนอุทิศ
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับก่อนจะรวบตัวเอาไว้ได้
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายวริสสะทองโต๊ะ
หรือว่าเบนส์อายุ สามสิบสาม ปี
จากการตรวจค้นร่างกายก็พบไอซ์ที่นำมาส่งให้
แล้วก็ได้นำตัวไปขยายผลต่อ
เข้าตรวจค้นบ้านเครือข่ายอีกหลัง
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำ
แต่เป้าหมายวิ่งหลบหนีไปได้นะครับ
ตำรวจจึงนำตัวนายวริสไปตรวจค้นที่บ้านพักของนายวริส
ในพื้นที่หมู่สองซอยบางแฟบพัฒนาตำบลควนลังอำเภอหัดใหญ่

พร้อมกับอุปกรณ์การเสพแล้วก็เครื่องชั่ง
ไอซ์ที่ยึดได้จำนวนห้าถุงน้ำหนักประมาณห้ากรัมนะครับ
ที่น่าสลดใจนะครับคือขณะที่นายวริส

มีลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบแล้วก็อายุสามขวบหน้าตาน่ารักเลย
นอนอยู่ในบ้านนะครับโดยเฉพาะลูกสาวอายุสามขวบ
นอนหลับปุ๋ยอย่างไร้เดียงสาเลย

และดำเนินคดีกับนายวริสแม้จะมีลูกน้อยก็ตาม

แล้วก็สืบสาวไปยังเครือข่ายค้ายาเสพติดกลุ่มนี้ต่อไปนะครับ
สำหรับการปฏิบัติการจับกลุ่มนักค้ายาเสพติดในครั้งนี้

โดยอีกรายก็คือนางสาววิราวัลโต๊ะอีสอ
หรือว่าซอฟีนะอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี

ซึ่งถือว่าเป็นนักค้ายาเสพติดรายย่อย

สืบสาวไปยังนักค้ายาเสพติดของแก๊งนี้
ซึ่งเป็นรายใหญ่ต่อไปนะครับ